มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมามาเกยตื้นอยู่ตรงนี้ค่ะ
ช่วยช่วยด้วยนะคะตอนนี้น่าสงสารมากเลยค่ะ
นี่ค่ะตัวใหญ่มากเลยค่ะได้ค่ะเดี๋ยวจะยืนรอตรงนี้นะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
เห็นวานเกยตื้นก็ตกออกตกใจเป็นห่วงเป็นใยมันค่ะต้องรีบช่วยเหลือนะคะ
แต่ช่วงนี้ภาคใต้เนี่ยฝนตกหนักหลายพื้นที่เลยต้องจับตาดูเรื่องของอันตราย
แล้วก็ฝนตกสะสมน้ำท่วมกันด้วยนะคะแต่ส่วนพื้นที่อื่นอื่นนั้นลมแรง
อากาศหนาวอากาศเย็นกันแล้วดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
จากภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะตอนนี้เราจะจับตาดูพายุลูกนี้ค่ะ
ชื่อว่าหว่ามกอนะคะตอนนี้อยู่ที่ฟิลิปปินส์แล้วก็กำลังเคลื่อนมาทางทิศตะวันตก
ก็คือมาทางเวียดนามลาวและไทยค่ะแต่ข่าวดีคือว่าดูแล้วแนวโน้มเนี่ย
ไม่ได้มาประเทศไทยโดยตรงนะคะมันจะมาหยุดอยู่ที่อาวตังเกีย
ขึ้นฝั่งไปที่เวียดนามแล้วก็สลายตัวค่ะส่วนข้อมูลนะคะของเส้นทางพายุ
เพื่อให้ชัดเจนเราดูจากกราฟิกนี้เลยมันจะค่อยค่อยเคลื่อนมาจากตอนนี้นะคะ
เป็นไต้ฝุ่นถือว่ามีความรุนแรงมากเลยทีเดียวดูแล้วน่ากลัวนะคะ
แต่เมื่อใดก็ตามนะคะที่มันขึ้นฝั่งแล้วและเจอกับอากาศเย็นอากาศหนาว
ลมหนาวเนี่ยเป็นลมแห้งค่ะไม่มีความชื้นพอมาเจอกับพายุเนี่ย
มันก็เลยทำให้พายุที่มีความชื้นมีลมมีฝนเนี่ยลดกำลังลง
ก็เลยสลายตัวนะคะคาดว่าจะไม่ได้ส่งผลกระทบรุนแรงต่อประเทศไทย
แต่อาจจะมีฝนตกประปรายบริเวณภาคอีสานตอนบนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
มาดูเวลาที่จะเกิดฝนกันบ้างนะคะช่วงเวลาที่จะเกิดฝนในวันนี้นะคะ
ถือว่าเบาบางค่ะแต่จะต้องเฝ้าระวังที่ภาคใต้
เพราะว่าภาคใต้ยังคงมีฝนหนักโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
เนื่องจากว่ามีลมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะพัดมาจากทางจีน
มันก็เลยทำให้อากาศบริเวณนี้แปรปรวนและทำให้คลื่นบริเวณอ่าวไทย
แถบประจวบคีรีขันชุมพรนะคะที่จะมีโอกาสคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ พฤศจิกายนด้วยนะคะ
สำหรับช่วงนี้ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางอุณหภูมิลดต่ำลงค่ะ
ประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสแล้วบางพื้นที่อุณหภูมิหลักเดียวแล้ว
โดยเฉพาะยอดดอยยอดภูลมแรงค่ะหาเสื้อกันลมเสื้อกันหนาวใส่
เพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายนะคะแต่ขณะที่ภาคตะวันออก
รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนั้นยังคงมีฝน
โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตกถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
ขณะที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันจะมีฝนตกแถบจังหวัดตรังและสตูนนะคะ
ส่วนอุณหภูมิโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส
กรุงเทพมหานครอากาศเย็นมีลมแรงโอกาสเกิดฝนได้ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
ช่วงสายวันนี้ก็ยังทำให้มีฝนบ้างบางพื้นที่เป็นฝนโปรยปลายหรือว่าบางที่ก็จะเป็นครึ้มๆนะคะคุณผู้ชม
ถือว่าอากาศดีสบายค่ะแต่ก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝุ่นละอองหรือว่ามลพิษต่างด้วยเพราะว่าอากาศค่อนข้างปิดนะคะ
เราจะได้รับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงกันด้วย
ตอนนี้เนี่ยดิฉันไปช่วยวาดเกยตื้นก่อนนะคะน่าสงสารเหลือเกินค่ะ
เจ้าหน้าที่ยังไม่มาเลยนะคะไปก่อนสวัสดีค่ะ
อ้าวมาแล้ว